เอาละครับผม

เรามาสู่ช่วงที่สำคัญในอบตมหาสนุก

น้ำลายนี่มันไหลเตรียมมาสอเลย
มันมีแต่ของดีๆและของอร่อยทั้งนั้น
ที่ไหนก็ตามตำบลไหนก็ตาม
มีของดีของเด็ดอะไรที่เกี่ยวกับอาหารการกิน
เราจะมาร่วมรู้แล้วก็ร่วมสืบทอด
เราอยู่ในช่วงอบตขอปรุง
อบตขอปรุง
ที่นี่โด่งดังเรื่องอะไรทราบไหมครับ

ขนมเนี่ยมันเหมือนกงล้อเมื่อก่อนเราไม่ได้เรียกวงเราเรียกกง

อันนี้พวกพวกเล่นหวย
นั่นมันกงล้อประกาศรางวัลลอตเตอรี่ครับคุณเจี๊ยบ

สงสัยจะลุ้นเลขบ่อยไปหน่อยล่ะครับคุณเจี๊ยบ
ขนมนี้มีความสำคัญของพื้นถิ่นที่นี่
ใช้สำหรับงานแต่งงานเท่านั้น

กงเนี่ยมันคือต้องวนรอบครบ

จะ ก็ต้องอยู่ในวงนี้ แต่มันต้องอยู่ในวงนี้
แล้วมันต้องค่อยๆเคลื่อนตัวกันไป

พี่เจี๊ยบ ที่เห็นนี่ปกติงานแต่งเขาใช้แบบนี้เขาเรียกกงใหญ่เฮ้ย
เวลาคนมีฐานะหน่อยให้
คนบ้านธรรมดาจะไม่มี เหรอ
ทำขนมกงกงเล็กๆใส่ถาดๆวางๆ
แต่ถ้าเป็นคนมั่งมีสีสุขก็ทำกงใหญ่

ขนมกงเป็นแบบนี้พี่เจี๊ยบเคยเห็นบ้างเปล่า?

รสชาติมันดีมาก

แป้งที่มาจุ๊บขนมกง
ไม่ใช่คุณอยู่จะเอาแป้งจุ๊บขนมปังอะไรมาทอด
มันจะไม่อยู่แบบนี้ อ๋อเขาจะมี
นี่มันทอดมาห้าวันกว่าแล้ว
เขาเพิ่งทำครับพี่ลิง

เราไปคุยกับแม่ทั้งสองทีมดีกว่าฮะ

สมมุติว่ามีคนมาจ้างเราก็ทำ จ้ะ

อนมานานยัง อ่าสอนมาอืม เป็นไงครับ
กี่ปีแล้ว เฮ้ยนี่มันยายหนูครับ

เดินผ่านไปได้ยังไงเนี่ย

อะป้าเจี๊ยบ พ่อเจี๊ยบอุ้ย จำได้เฮ้ย

เมียผมดูรายการนี้ครับแม่

เดินไปมาไปมาไหนเองได้หมดเลย

หมาก หมาก หมากเปล่า
เปล่า ๆฟันเหลือ เอาแล้วเอาอะไรเคี้ยวแม่

เหลือสามซี่ เหลือสามซี่ อันนี้ฟัน

ยิ้มยิงฟันโชว์ซะเลยนี่แม่

คุณยายทำขนมกงมากี่ปีแล้ว?

ย่าตายายตายก็รับภาระไว้
แล้วกงก็เลยมาสอนรุ่นลูกรุ่นหลาน

ช่วยกันอันนี้คบกันตั้งแต่อายุเท่าไหร่สอง
อ่า เป็นลูกหลานกัน

แม่เจอสาวเป็นไม่ได้นะครับเนี่ย
คุยเพลินจนลืมแม่ทั้งสองทีมเลย
มาครับมากลับมาคุยกับแม่กันต่อครับ
คิดว่าจะชนะทีมสีส้มไหมครับ

แม่คิดว่าแม่จะชนะทีมสีส้มด้วยอะไรครับ
ใช้มีดแทงใช้มีดแทง
ชนะชนะด้วยกันเอามีดแทง

เอาไปดูทีมสีส้มพี่เจี๊ยบ

มารมงคลงานแต่งงานบวชงานอะไรอย่างนี้ก็ทำไหม

แต่ส่วนมากทำมากที่สุดคืองานแต่งงาน

อร่อยกว่าค่ะ
มั่นใจจะชนะเขาไหม ชนะค่ะเพราะนี่เขาเป็น
อันนี้ ก้นบ้านเลยเ ออ เอาละ โอ้ใส่เลือดเขาเลยเนี่ยเขาเบ่งออกมาเอ ง นะครับ

ถ้าใครชนะรับหนึ่งหมื่นนะครับ
หลักการง่ายๆผู้เข้าแข่งขันในวันนี้นะครับ
จะต้องทำขนมกงให้ได้จำนวนกองเยอะที่สุด

ขนมกงมงคลความโกลาหลก่อนวิวา

ก็เป็นขนมไทยโบราณนับร้อยร้อยปีมาแล้วล่ะครับ
วัตถุดิบในการทำเนี่ยก็หาได้ตามพื้นบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นข้าวตอกถั่วเขียวน้ำตาลมะพร้าว
แต่ขั้นตอนการทำออกจะยุ่งยากสักหน่อยล่ะครับ
เพราะต้องนำข้าวตอกถั่วเขียวไปคั่วให้สุก
แล้วนำไปบดให้ละเอียดก่อนจะนำมานวดให้เข้ากันแล้วผสมน้ำตาลมะพร้าวที่เคี่ยวจนเหนียวแล้วเนี่ย
ลงไปนวดต่อจนได้แป้งเนื้อเหนียว
จึงนำมาปั้นเป็นเส้นขดเป็นวง
จนมีหน้าตาเหมือนกงล้อเกวียน
จนกลายเป็นที่มาของชื่อขนมกงนั่นเองล่ะครับ
แต่ยังครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้
เพราะหลังจากขดเป็นวงสวยงามแล้วเนี่ย
ต้องทำแป้งสำหรับทอดกันต่อนะ
โดยการนำแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียว
และแป้งเท้ายายม่อมมาผสมกันแล้วนวด
จากนั้นเติมไข่เป็ดน้ำปูนใสและหัวกะทิ
ค่อยนวดไปเรื่อยครับจนได้ที่
แล้วจึงผสมกะทิอีกครั้งเพื่อให้เหลวจึงจะพร้อมทอด
ลับความอร่อยกรอบนานเนี่ยก็อยู่ที่การผสมแป้งชุบทอดนี่แหละครับ
พอลงกระทะที่มีน้ำมันร้อนแป๊บเดียวครับ
ก็ได้ขนมกงน่ากินน่ากินแบบนี้ล่ะครับ
เหมือนไม่ยาก แต่มันยากมาก เหมือนไม่ยาก

ต้องเอาอย่างนี้ผมจะทำแป้งขนมกงมาให้เรียบร้อย
เพราะถ้าใช้เวลาเนี่ยใช้เวลาครึ่งวัน มันวุ่นวายมาก

ฉะนั้นผมจะให้ไปหาถั่วเขียวมาแลก
กับวัตถุดิบของเราที่ ไม่งั้นมันต้องใช้เวลานวดนาน
ถูกต้องไปหาถั่วเขียวมาแลกกับเรา

เดี๋ยวผมสั่งให้เริ่มไป

ไอ้นี่จะเอาสักอย่างจะหัวเราะก็หัวเราะ
รับรองสนุกสนานแน่ใช่ไหมคุณเจี๊ยบ
ทีนี้สัญญาว่าต้องสนุกอย่างแน่นอน

ภารกิจในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะ
เพราะเราเนี่ยมีอาบังเจี๊ยบที่ปลอมตัว
ทีมได้ถั่วเขียวไปง่าย
มาดูกันครับว่าเหล่าแม่ทั้งสองทีม

ถั่วไม่จ้านายจ๋า ถั่วไม่จ้านายจ๋าหาก็ไม่เถอะจ้านายจ๋าถั่วอยู่อีกกี่ชั้นแล้วนะจ๊ะยังไง

ไม่ใช่ในเสีย อ้าวเจออาปัง
อาบังอาบังขายถั่ว อาบังขอซื้อถั่วหน่อย ชิลจริงๆเฮ้ยมัวแต่เดินโม้เพลินแบบนี้เนี่ย
ก็เสร็จทีมสีส้มเขาสิครับแม่

หนีเข้าร้านไปซ่อนตัวเลยไป
อย่าให้ทีมสีส้มจับตัวได้เชียว
นะ

ไม่เจอแล้วอะ เฮ้ย ไปไหนแล้วบังไปไหนแล้ว

ต่อให้หลบอยู่ที่ไหนอีนี่ตามเจอหมด
จี๊ยบอยู่ไหนครับบางเจี๊ยบ บางเจี๊ยบอยู่ไหนครับบางเจี๊ยบ
ถ้าอีนี่หลบที่ไหนไม่มีใครตามเจอเพราะอีนี่
หายตัวได้ นั่นก็จะ โอ้ยพูดยังไม่ทันขาดคำเลยทีมสีฟ้าเจอตัวจนได้
แล้วนะเนี่ยจะรออะไรล่ะบังเจี๊ยบ
เร็วเข้า วิ่ง ไปซ่อน ตัวใน ร้านกลองเลย ตัวใหญ่เขาจะเข้าไม่ได้จ้า
แบบนั้นแหละบังเจี๊ยบ
เฮ้ยจะรีบออกมาทำไมล่ะเนี่ย
โดนจับตัวจนได้แล้วเนี่ย
อะนี่เราอย่าไปบอกสีส้มนะรู้เปล่า

ก็เจอพร้อมกันทั้งสองทีมเลยล่ะครับเนี่ย
วันนี้อุตส่าห์ปลอมตัวมาเป็นอาบังทั้งที
นึกว่าจะหนีแม่ได้นานกว่านี้นะเนี่ย

ทั้งสองทีมนะครับได้ถั่วเขียวกลับมาเรียบร้อยนะครับ
เอามาแลกแป้งนะครับผม
แล้วเดี๋ยวเราจะขดเป็นวงชุบแป้งทอดแล้วทำธงประดับ
ในถาดไม้ที่เราเตรียมไว้ยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ

ตะแกรงถาดไม้ไผ่ของเราเนี่ยนะครับ
วางไปปุ๊บ แบบ Japanese style
วางทั้งหมดหกกง
อบตขอปรุงวันนี้กับโจทย์
ขนมกงมงคลความโกลหนก่อนวันวิวาฮา

แม่ทั้งสองทีมจะต้องแข่งขันกันปั้นแป้งเป็นรูปขนมกงแล้วชุบแป้งทอด
จากนั้นเนี่ยนำขนมกงมาวางเรียงบนถาดไม้ให้เป็นรูปเจดีสามชั้นจำนวนหกชิ้น
พร้อมปักทงประดับให้สวยงาม
แล้วนำถาดขนมวางไว้ที่โต๊ะภายในเวลาสิบนาที
ทีมใดทำขนมได้มากที่สุดก็รับเงินรางวัลไปเลยครับ หนึ่งหมื่น บาท

ไปไหนก่อนไปไหนก่อนพี่เจี๊ยบพวกเรา
นี่แหละครับทายาทนะฮะผู้รับมรดก

มันทำให้มีเขาเรียกมีมีความ มีความหนืดไง ลวดลาย

โอ้โห

พอลอยนี่รอให้เหลืองอีกหน่อยได้เลย

ถึงกับลุกขึ้นมาเต้นเชียร์ทีมสีส้ม
ฝั่งลูกสาวเลยล่ะครับแม่

ไปช่วยไม่รู้ว่าทีมไหนจะออกหัวออกก้อยกันล่ะครับ
เอ้ย มือเลอะ
จัดจานแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ปักธงครับ
เร็วแม่เร็ว
เร็วอีกอันเดียวแล้ว
ชุบชุบเร็วเร็วเร็ว

เร็วเร็ว เร็ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง

เห็นเห็นเท่ากันนะเห็นเห็น
ถ้าดูด้วยตายังไงสีส้มชนะแน่

ไอ้สองชิ้นนี้ก็ออกจะสมบูรณ์ เนี่ย
ไฟมันแรง เพราะอะไรนะฮะ ไม่ใช่เพราะพี่เจี๊ยบทำ

ทำไปได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ถาดครับ
มาด้านนี้เห็นเห็นเลยหนึ่ง สองสามสี่ห้านะครับแพ้แล้ว
สรุปทีมสีส้มเป็นผู้ชนะนะครับ
ไทยรัฐทีวีและรายการอบตมหาสนุกนะครับ
ขอมอบเงินสนับสนุนชุมชนนะครับ

รับเงินหนึ่งหมื่นคุณยายยิ้มเลยนะครับ
เพราะว่าเป็นศึกสายเลือดนะครับผม
เป็นหลานกับลูกครับฆ่ากันเอง
จะตายก็ไม่เสียใจอะได้พบดาราวันนี้ดีใจ

และนี่คือหนึ่งความตั้งใจครับคุณผู้ชมครับ
เราอยากจะไปพบกับพี่น้องประชาชนทุกอบตทั่วประเทศ
อยากไปในที่ที่ไม่มีใครไป
ไปในที่ที่ไม่เคยพบกับพวกเรา

คุณเตรียมรอความสนุกสนาน
เอาของมาแลกกับพวกเราเล็กๆน้อยๆใน
ที่พวกคนมีอยู่แล้วในวิถีชีวิตประจำวัน

อบตขอแรง อบตมหาสนุก